แต่เรื่องนี้หลายคนบอกว่าเกิดอะไรขึ้นตกใจ
อยู่กันมาสิบเก้าปีค่ะเวย์ได้โพสต์ข้อความเป็นภาษาอังกฤษในอินสตราแกรมส่วนตัวนะคะ
ประมาณว่าหลังจากที่อยู่กับวงไทเทมาสิบเก้าปีเนี่ยตอนนี้ผมออกจากวงแล้ว
ผมไม่ได้เดินสายทัวร์กับพวกเขาอีกแล้วมันมาถึงจุดที่เราต้องตัดสินใจว่าจะเอายังไงกับชีวิตของเราดี
พี่เวย์ก็ยังได้ขอบคุณทุกคนที่คอยซัพพอร์ตตลอดมานะคะแล้วก็เห็นบอกว่าจะเดินหน้าต่อค่ะ
ลุยทำเพลงเองโดยผู้จัดการของพี่เวย์ก็ยืนยันว่าทั้งสามคนไม่ได้มีปัญหาอะไร
ไม่ได้มีปัญหากับพี่เดย์ไม่ได้มีปัญหากับพี่ขันเงินอย่างแน่นอน
เขาก็มีการโพสต์ภาพภาพหนึ่งเป็นภาพนางรำถือปืนอยู่
ซึ่งเป็นภาพเนี่ยดิฉันแอบอ่านแล้วหลายคนก็มีการโยงกันอยู่เหมือนกันนะ
เพราะว่าพี่เดย์ตั้งแคปชั่นยาวเหมือนกันเป็นภาษาอังกฤษ
บอกว่าภาพบางภาพเนี่ยบางทีดูไปเผินมันก็เหมือนสวยดี
แต่มันเข้าใจยากถ้าลงลึกในรายละเอียด
เพราะว่าภาพบางภาพเนี่ยมันต้องใช้แบบจิตใจแบบลึกเข้าไปดูว่า
มันอาจจะมีอะไรมากกว่านั้นอะไรประมาณนี้
หลายคนก็มีการมาโยงกันว่าเอ๊ะหรือจะเป็นปัญหาอะไรลึก

เพราะว่าภาพนี้เนี่ยคล้อยหลังจากที่คุณเวย์เขาได้มีการโพสต์
ว่าออกจากวงด้วยถูกไหมหลายคนก็เลยโยงกันไปนะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวรอฟังจากปากของทั้งสามคนจะดีที่สุดนะคะ